มาเริ่มต้นกันที่นักแสดงและคุณหมอกล้องสรวิทย์นะคะ
ตัวเขาเองเนี่ยเคยออกมาถ่ายทอด
รู้สึกทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้

ทำให้ตัวเขาเองกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองในหลายเรื่อง

ในการทำงานด้านสาธารณสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องคนไทย

ซึ่งหลังจากที่ในหลวงราชการที่เก้าเสด็จสวรรคต
หมอกล้องก็ได้ตั้งปณิธานเอาไว้อย่างหนึ่งในฐานะแพทย์ของพระราชา
ว่าตั้งใจจะดูแลคนไข้ทุกคนอย่างดีที่สุด

จนถึงวันนี้เจ้าตัวได้บอกความรู้สึกผ่านบันเทิงไทยรัฐ
สิ่งหนึ่งที่คนเราคนไทยจะทำเพื่อถวายพระราชกุศล
ให้กับในหลวงรัชกาลที่เก้าได้
นั่นก็คือการรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดค่ะ
ก็พยายามดูแลคนไข้ให้ดีที่สุด
คือมันมีความเข้มข้นมากกว่าเดิม
ในการที่เราจะคือถ้าเป็นแต่ก่อนคงใช้คำว่าเสียเวลา
อธิบายทุกอย่างอธิบายหลายอย่าง
ซึ่ง บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องเสียเวลามากขนาดนี้

บางทีคนไข้ไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะครับ
คนไข้บางคนก็ดื้อก็ต้องยอมรับ
แต่เราก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดมากกว่าเดิม

พอมีพระราชพิธีครั้งนี้

อาจจะเป็นโอกาสที่มากกว่าคนอื่นเขานิดนึงนิดนึงว่า
ว่าว่าเราจะได้ มีอะไรอะหน่วยแพทย์
ที่จะต้องไปให้การแบบช่วยเหลือ

ที่ไม่ใช่ทุกคนมีโอกาสได้ทำ
คุณผู้ชมคะจริงแล้วหลายคนเนี่ยอยากจะทำความดี

เริ่มจากตัวเราเองทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด